วันที่หนึ่งวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลใช่ไหมล่ะ

แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมีเลขมาให้เหรอครับคุณผู้ชม

มีคนไปตั้งโพสต์ถามบอกนี่มันก็ใกล้เวลาแล้วนะ

คืออีกอีกหน่อยทุกงวดเนี่ยคือจะต้องเป็นแบบนี้ไปเหรอยังไงคุณวราพร ค่ะก็สุดท้ายแล้ว
เพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยถูกตามคุณพิธาหลายคนนะคะ
งวดนี้ก็เลยแฟนคลับก็เลยถามว่าเมื่อไหร่จะโพสต์สักที

แต่หลังจากนั้นไม่นานเขาบอกเลขนี้ก็เกลี้ยงค่ะ
นี่ผมก็เลยจะบอก ต่อว่า ดูได้แต่ไม่ต้องไปหาแล้วนะเนี่ยค่ะหมดแล้ว

ไม่มี ทางอะผมว่าไม่ เจอถ้าเจอก็ น่าจะแพงๆอะ นะคะ นี่ค่ะ

ก็ไปพูดบอกงวดนี้ออกสามเจ็ดหก
อันนี้ชาวบ้านก็ส่องนะคะวันนี้ไปพิศนุโลก
ก็ถูกจับตาทุกเลขล่ะค่ะที่เกี่ยวข้องกับคุณพิธา
นี่นี่ส่องเหมือนนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเลยนะ
วันนี้มี วันนี้มีคนถามด้วยนะอ่าแล้วถึงตอนเนี้ยเพราะวันนี้มันก็เหมือนกับเวลาไปไหนอะ
มันเริ่มมีเขาลางเรื่องตำแหน่งประธานสภา
ใช่ไหมคะเรื่องการพูดคุยกันที่มีแนวโน้มว่าจะจบลงด้วยดี
สำหรับตำแหน่งประธานสภาสำหรับสองพักที่มีการพูดคุยกัน
ก็มีคนถามคุณพิทาบอกเรียกนายกได้ยัง
คุณพิธาบอกว่าถ้าออกสามเจ็ดหกก็เรียกนายกได้